อุบัติเหตุกันก่อนที่เชียงใหม่หนุ่มใหญ่ลงเล่นน้ำที่เขื่อนแม่งัด
แล้วก็จมหายไปต่อหน้าต่อตานักท่องเที่ยวครับ
กู้ภัยก็ต้องใช้เวลาในการที่จะช่วยงมหา

พบร่างนำขึ้นมาแต่ว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ

เหตุนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำแล้วจมหายไป

ตำบลอินทะขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งขณะเกิดเหตุไม่มีใครกล้าลงไปช่วยนะครับ
เนื่องจากน้ำในเขื่อนลึกหลายเมตร

ประสานไปยังนักประดาน้ำของกู้ภัยพิงนคร
มาช่วยงมค้นหาร่างผู้สูญหาย
ซึ่งก็ต้องใช้นักประดาน้ำทั้งหมดแปดนาย
ก็สวมชุดมนุษย์กบแล้วก็ลงงม
ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีก็พบร่างของผู้สูญหายนะครับ
จากการตรวจสอบเป็นเพศชายอายุประมาณ สามสิบ ปี
นำขึ้นมาบนเรือก็พบว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
จากการสอบถามคนที่ไปเที่ยวแถวนั้น
บอกว่าชายคนนี้ได้มาเที่ยวพักผ่อนที่บริเวณแพร่แห่งหนึ่ง
เขื่อนแม่งัดแล้วก็ลงไปเล่นแพรยางและว่ายน้ำเล่น
แล้วอยู่ก็จมหายไปต่อหน้าต่อตานักท่องเที่ยวคนอื่นเลยนะครับ

ขออภัยเจ้าหน้าที่กู้ภัยพิงนคร
นำร่างผู้เสียชีวิตไปส่งให้แพทย์
ผ่าชนะสูตรหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แน่ชัด
ทีนี้แหล่งท่องเที่ยวต่างแล้วก็การล่องแพร่ต่าง
ก็ต้องมีมาตรการที่จะดูแลความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ